ชิ้นส่วนที่พบในแม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่กรุงเทพประทุมธานีนนทบุรี
ซึ่งเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ดังนั้นคดีชิ้นส่วนศพนี้ดำเนินไป
อีกทางหนึ่งคือแล้วตอนนี้นายเกียรติศักดิ์นั้นหายไปไหน

ซึ่งตำรวจนั้นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยยังเชื่อว่ามีชีวิตอยู่
และยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ในขณะที่ตำรวจระยองนะครับบอกว่าตอนนี้สั่งการให้เร่งติดตามตัว
ของพนักงานโรงแรมระยองดังกล่าวโดยเร็วที่สุดครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชาวสิริบุญสิริโยธินนะครับผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองระยอง
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการสืบสวนคลี่คลายคดี
การหายตัวไปของนายเกียรติศักดิ์ขันติเนธครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าหน้าที่แผนกบุคคลโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ
ซึ่งครอบครัวนั้นได้เข้าแจ้งความเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
โดยระบุว่าตำรวจนั้นตั้งประเด็นการสอบสวนไว้หลายประเด็น
เช่นความขัดแย้งทางธุรกิจ เรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องชู้สาว
โดยการสืบสวนยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งและต้องหาข้อมูลให้ครอบคลุมมากที่สุดครับ
ซึ่งทีมสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เส้นทางที่คนร้ายขับรถผ่าน
ขณะเดียวกันครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
ก็พบว่าในวันที่เกิดเหตุนะครับเวลาประมาณแปดโมงครึ่ง
คนร้ายเป็นชายสามคนก็ขับรถมาจอด
แล้วก็นำตัวของนายเกียรติศักดิ์เนี่ยออกไปจากโรงแรม
แต่ว่ากล้องนั้นไม่สามารถจะจับภาพใบหน้าแล้วก็ทะเบียนรถได้
ขณะที่การสอบปากคำครอบครัวผู้เสียหายนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่พบประเด็นน่าสงสัย
นอกจากนี้ครับพันธุ์ตำรวจเอกชาวสิรินั้นก็ยอมรับว่า
หลังผลตรวจ ดี เอ็น เอ ชิ้นส่วนศพที่ถูกทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็พบไม่ตรงกับบีดาของนายเกียรติศักดิ์

และเชื่อว่าณขณะนี้คือนายเกียรติศักดิ์นั้นยังมีชีวิตอยู่
แม้ว่าจะหายตัวไปกว่า สิบ วันแล้วก็ตามครับ

ไทยรัฐทีวีก็จะรายงานให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบกันต่อไปนะครับ